รายนึงเนี่ยใส่ชุดน้อยชิ้นเหมือนกันแหละค่ะ
ปีนตึกขึ้นไปแล้วก็ไปขโมยของตามร้าน
ชาวบ้านเขาเรียกว่าเป็นสไปเดอร์แมนนี่นี่
จำได้ใช่ไหมคุณผู้ชมคืนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
ตำรวจเก่งมากนะคะจับตัวได้แล้วค่ะ
สำหรับสไปเดอร์แมนสาวสองรายนี้นะคะ
คือวันเกิดเหตุเนี่ยคนร้ายปีนเข้าไปในร้านค้า
เป็นห้องแถวนะคะที่ริมถนนชายภูมิศรีคิ้ว
ได้เงินสดไปห้าร้อยบาทลูกชิ้นหนึ่งกิโลกรัม
แล้วก็มีเงินเศษเหรียญอีกจำนวนนึงด้วย
ที่เฝ้าตลาดเห็นสุนัขเห่าผิดสังเกตเลยมาซุ่มดู
ก็เห็นจังหวะคนร้ายปีนออกจากช่องลมด้านหน้าห้องแถว
ลุงยามก็รีบตะโกนโวยวายใหญ่เลยค่ะ
คนร้ายก็เลยตกใจกระโดดหนีหอบของวิ่งออกไป
นี่ค่ะ ชุดสืบสวนสภบ้านค่ายออกหาข้อมูลจับตัวได้แล้วค่ะ
ที่จับได้เนี่ยไม่ได้จับได้คดีขโมยของนะ
ไปจับได้คดีช่อโกงค่ะ
นี่คือนายจิรายุฤทธิกำลังอายุยี่สิบสองปีนะคะ

เขาก็หนีไปกบดานอยู่ที่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

เปิดเฟซบุ๊กใช้รูปผู้หญิงคนอื่นขึ้นหน้าเฟซ
แฝงอยู่ในกลุ่มเกมออนไลน์ที่ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กเป็นเยาวชนนะคะ
หลอกเขาว่าจะขายของให้โอนเงินมา
มีเด็กถูกหลอกเยอะมากนะคะ
จับตัวมาเมื่อวานนี้ก็ฝากบอกผู้เสียหายทุกคนเลย
ไม่ว่าคุณจะอยู่เขตพื้นที่ไหนจังหวัดอะไร
ถ้าถูกผู้ชายคนนี้หลอกลวงช่อโกง
เอาหลักฐานมาแจ้งความได้ที่สถานีตำรวจใกล้บ้านนะคะ
เพื่อที่จะได้อายัดตัวแล้วก็ดำเนินคดีเพิ่มได้อีก
โดยครั้งนี้เนี่ยเป็นคดีค้างเก่าที่ผู้ต้องหาหลบหนีจากเขตพื้นที่สภบ้านค่าย
แล้วก็มีการออกหมายจับเอาไว้ในคดีรักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ส่วนคดีช่อโกงเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่อายุทยาเขาก็ออกหมายกันไปอีก